เขามีโครงการวางท่อระบายน้ำของเมืองพัทยานี่แหละ
ก็จะมีการก่อสร้างกันมีรถแบ็ค โฮใหญ่ๆเลยนะ ครับ
ระหว่างทำงานกันอยู่ไอ้แขนแบ็คโฮอะ
มันไปเกี่ยวสายไฟคุณผู้ชมเกิดสะเก็ดไฟ
เนี่ยลุกแบบนี้เลยฮะ แล้วมีรถจอดอยู่แถวนั้นด้วยอะ โอ้โห
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งดูดิ ไม่แล้วสายไฟมันไม่ได้สูงด้วยนะ
เตี้ยหน่อย ทั้งสายไฟฟ้าทั้งสายเคเบิลอะ เออ
โอ้โหโดนไหม้แบบนี้กลุ่มควันก็ลอยขึ้นฟ้า
โอ้ยรถ คลุ้งไปหมดเนี่ยฮะ โอ้โหแล้วใครไปจอดรถแถวนั้นใจคอไม่ดีเลยฮะ อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวกับชาวบ้านวิ่งหนีกันชุลมุนเลย
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจริงในเหตุเกิดตั้งแต่วันอังคารแล้วนะประมาณบ่ายสาม
เจ้าหน้าที่ก็ระดมรถน้ำจากเมืองพัทยาถึงห้าคันครับนี่ฉีดฉีดฉีดเข้าไป
แถวนั้นมีเหมือนเป็นกิ่งไม้สายไฟมาพันอยู่ด้วยนะ
ก็สกัดไฟไว้ไม่ให้ลุกลามครับ เกือบครึ่งชั่วโมงฮะก็คุมเพลิงไว้ได้ มัน

พอไฟถูกคุมไว้ได้ครับนี่ฮะคันขาวคันนี้
ดำเลยอะ ดำเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้ ไม่อยากจะคิด ว่าเจ้าของรถจะรู้สึกอย่างไร
โอ้โหคันนี้กำลังโอ้โหรถงามเลย เออนี่มีรถเก๋งนะเสียหายไปห้าคันครับ
มีคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะนักข่าว
เห็นรถแบ็คโฮกำลังตอกแผ่นเหล็กกันดินอยู่
โครงการวางท่อระบายน้ำของเมืองพัทยา
แต่ผมดูแล้วนะน่าจะตอกพลาดแหละไอ้ช่วงแขนของแบ็คโฮมันไปเกี่ยวสายไฟไง อ่านี่นี่นี่ อืม
เกิดประกายไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลย
มีเจ้าของร้านกิจการร้านนวดนะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพคนหนึ่งชื่อพี่นก
อายุ สี่สิบสี่ ปีร้านพี่นกเนี่ยอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุเลยเขาเล่าให้ฟัง
ตอนเกิดเหตุเนี่ยมีทั้งรถมีทั้งมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าจอดอยู่นะ
ดีนะเขามาขยับรถได้ทันกัน พี่นกครับฝากไปยังเมืองพัทยาเลย โอ้ย
เจ้าหน้าที่เร่งก่อสร้างโครงการวางท่อระบายน้ำให้มันเสร็จให้มันเร็วๆหน่อย
นี่ทำมาสองปีแล้วนะยังไม่เสร็จเลย
แต่ไม่รู้ว่ากำหนดการเขาเสร็จเมื่อไหร่ไง แต่พอมันใช้เวลาก่อสร้างนานเนี่ย บรรดาผู้ประกอบการร้านค้าแถวนั้นแล้วก็ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันครับทั้งเรื่องอะไรบ้างล่ะฝุ่นถนนและที่จอดรถลูกค้าของร้านพี่นกเขาก็น้อยลงน้อยลงใครจะอยากมา โครงการ ก่อสร้างมัน อยู่นั่นครับ ครับ อืม อืมใช่ใช่ถูก ที่จะรถหายากเดี๋ยวนี้ลำบาก